มาดูเรื่องของการทวงหนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงค่ะมาร้องสื่อนะคะ
บอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม
คนที่มาทวงหนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เหมือนกับมาทวงหนี้แทนลูกสาว
จากสี่หมื่นเป็นแปดหมื่นนะคะแล้วก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
ผู้เสียหายคือนางสาวทัศนีนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
เธอโดนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมากระชากผม
ต่อยตามตัวฉุดกระชากันไปมาอย่างบ้าคลั่ง
คือสักพักใหญ่เลยคุณผู้ชม
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชัด

จนญาติญาติของตัวผู้เสียหายต้องมาห้าม
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ปล่อย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิป
คือตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาต่อว่านางสาวทัศนี

จู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพุ่งใส่แล้วทำร้ายเลย
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ตัวผู้เสียหายนะคะ

ผู้เสียหายบอกว่าสาเหตุที่โดนทำร้ายก็คือ

เธอเล่นแชร์กับลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็มีการยกเงินค่าแชร์ให้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดูแลต่อเอง
ต่อมาเธอบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องเงินจริง
ก็เนี่ยยอดเงินรวมเนี่ยที่ติดหนี้

แต่ลูกสาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกต้องบวกดอกนะ

เธอก็พยายามจะส่งทยอยส่งทยอยจ่ายอะค่ะน้อยบ้างเยอะบ้างเท่าที่มีจ่ายตลอดไม่ใช่หนีหายไป อ่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาเก็บเงินแทนไงคะเก็บเงินแทนลูกสาว
มาบังคับขู่ให้เธอไปเซ็นสัญญากู้เงินถ้าไม่เซ็นก็จะยึดบ้านยึดนั่นยึด
นี่วันเกิดเหตุเธอขายของอยู่หน้าบ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขี่รถมาจอดแล้วมาด่าเธอ
ก็มีการเถียงกันแล้วก็กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะมันก็มีเหตุการณ์กระช่งกระชาก

แต่ผู้ชายกับผู้หญิงไงใช่ไหม ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ถึงตำรวจนะคะผู้กำกับการสพห้วยปลิงบอกว่าตอนนี้ตำรวจเรียกสองฝ่ายมาคุยแล้ว
ตำรวจจะแจ้งข้อหาค่ะเบื้องต้นแน่เลยก็คือผู้ชายคนนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
โดนข้อหาทำร้ายร่างกาย ส่วนข้อหาอื่นๆก็เดี๋ยวรอดูผลตรวจจากคุณหมอก่อนนะคะจากโรงพยาบาล
ว่าเธออาการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
แล้วคุณเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ต้องดูแลชาวบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ

หนี้สินก็ส่วนหนึ่งแต่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้